ช่วงนี้หน้าร้อนเด็กๆหลายคนเนี่ยอยากจะลงไปเล่นน้ำเพื่อคลายร้อนใช่ไหมครับ

คนนี้ แอบลงไปเล่นน้ำในสระน้ำเก่าของหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ค่ะ
ซึ่งเขาปิดไม่ให้ใครเข้าเพราะว่ามันซุดโทรมมากแล้ว

เด็กลงไปเล่นแล้วอาจจะลื่นเพราะพื้นน้ำมีตะไคร่
จากจุดที่ตื้นถลำลงไป
ลื่นลงไปในจุดที่ลึกแล้วน้ำมิดหัว

ลุงของเด็กครับเห็นศพหลานชายที่นำขึ้นมาจากก้นสระ
จับขาหลานแล้วก็ร้องไห้ครับ

สมุทรสาครรับแจ้งว่ามีเด็กจมน้ำตาย
จุดเกิดเหตุก็เป็นเหมือนกับสระว่ายน้ำเก่าของ
หมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านพุทธมนตรสายสี่
อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครครับ
สภาพตรงสระว่ายน้ำจะเป็นสระขนาดใหญ่
แล้วน้ำในสระจะเป็นสีเขียวนะฮะ
จะเป็นสีเขียวแล้วก็มีตระไข้น้ำทั้งแบบ
มีที่ลอยขึ้นมาแล้วก็จมอยู่ข้างล่างด้วย
สระน้ำเนี่ยมีความลึกหลายระดับ
ใกล้ก็อาจจะตื้นหน่อยเด็กเล่นได้
พอลงไปไกลตรงนั้นก็จะลึกขึ้นลึกขึ้นนะฮะ
จุดที่ร่างเด็กจมเนี่ยลึกสามเมตร
พอนำร่างขึ้นมาก็ส่งชนะสูตรนะครับ

คนหนึ่งอายุสิบสามอีกคนอายุสิบขวบ
ใส่กางเกงขาสั้นไม่ได้สวมเสื้อผ้า

นิติบุคคลประจำหมู่บ้านเล่าให้กับทีมข่าวของเราฟังบอกว่า
สระน้ำแห่งนี้เปิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้า

เมื่อก่อนอยู่ในความดูแลของโครงการ
จนกระทั่งประมาณสัก สี่ห้า ปีก่อนครับ
มีการจัดตั้งนิติบุคคลขึ้นมาเป็นตัวแทนในการบริหารจัดการ
ก็สำรวจสิ่งอำนวยความสะดวกต่างในหมู่บ้าน

สลงแสลนนี่ขาดวิ่นหมดแล้วอะ
แล้วสระก็กว้างก็ไกลอยู่เหมือนกันนะครับ
เด็กตัวเล็กลงไปเล่นนี่อันตรายมาก

เพราะว่าสระว่ายน้ำแห่งนี้สภาพมันซุดโทรม

ก็เลยออกประกาศและทำหนังสือเป็นข้อตกลงว่า

ห้ามเล่นห้ามใช้สระว่ายน้ำตรงนี้
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคือเด็กเนี่ย

หรือว่ามีใครไปแอบเปิดหรือเปล่า
สระว่ายน้ำนี่มันชำรุดซุดโทรมเยอะ

เราก็เลยไม่อนุญาตให้เปิด
แล้วก็มีหนังสือข้อตกลงทุกอย่างเลยว่า

แบบถือว่ามันที่มาเล่นส่วนมากเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหม
ในชุมชนเราเนี่ยแหละ
ก็คือเหมือนกับว่าลักลอบอะ

แล้วทำให้มีคนเข้ามายังคงเล่นน้ำในสระ
ซึ่งสภาพสระมันไม่ได้น่าเล่นแล้วนะ
คือทั้งเขียวแล้วก็น้ำมันดูมันดูไม่สะอาดนะฮะ

วันนี้คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวไทยรัฐทีวีครับ

เป็นที่ตั้งสวดศพของน้องผู้ชายอายุสิบขวบ

คุณแม่นี่อายุยังน้อยอยู่เลยนะครับ
คือแล้วก็เพิ่งจะมีลูกเนี่ยเลี้ยงมาได้สิบปี
แม่บอกว่าเสียใจมาก
ลุงที่พาลูกชายไปเล่นน้ำเนี่ยไม่ใช่ญาติกันด้วยนะครับ

เช้าวันที่เกิดเรื่องลูกชายมาขอไปเล่นน้ำที่สระน้ำ
แล้วก็บอกว่าเคยไปเล่นมาแล้วครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นแม่ไม่ได้เอกใจก็คิดว่า
สงสัยลุงก็คงพาไปเล่นในสระน้ำที่มันดีสะอาดปลอดภัย

หลังเกิดเรื่องเนี่ยครับแม่ตกใจเลยบอก
เดี๋ยวสระน้ำมันทั้งเก่าและตะไคร่ขึ้นเขียวเต็มไปหมดเลยอะ
น้ำในสระไม่น่าเล่นแล้วลึกต้องสามเมตรไปเล่นได้ยังไงเนี่ย
แม่ก็ไปที่สอนอแต่ไปไม่ทัน
ไปแล้วก็ไปเจอลุงคนนั้นแหละค่ะเขาก็บอกว่า
เขาเผลอหันหลังแค่แป๊บเดียว
แม่ก็ถามว่าเอาหันหลังแป๊บเดียวแล้วคือยังไงอะ
ทำไมถึงไม่เห็นเหรอน้องจมน้ำทำไมถึงไม่ช่วย
เขาก็บอกว่าเขาเห็นแล้วล่ะ
ไม่กลัวลูกแม่ตายเหรอ ขนาดตัวเองยังกลัวตาย แล้วลูกแม่ล่ะเขาก็ พูดแค่ว่า ผมขอโทษครับ เนี่ยครับ ส่วนที่อีกหนึ่งวัดครับ
วัดเชิงกระบือที่บางกรวยนนทบุรีครับ
ครอบครัวนำร่างของน้องผู้ชายอายุ สิบสาม
ขวบมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่นี่ ลุงที่เลี้ยงน้องมาตั้งแต่เด็ก
แล้วก็เป็นคนพาเด็กๆไปเล่นน้ำก็คือลุงตา นนท์ฮะ บอกว่าแท็กซี่ไปเจ็ดคน
นั่งแท็กซี่พาเด็กๆประมาณสักเจ็ดคนไปเล่นน้ำ จ่ายค่าสระ ให้เด็กคนละสี่สิบ

เดี๋ยวต้องถามลุงนะว่าลุงจ่ายให้ใคร
คนเนี่ยสองร้อยแปดสิบบาท
แล้ววันที่พาไปเนี่ยรถแอร์เสียครับ

อยากลงเล่นน้ำแล้วบ่นร้อนบ่นร้อนอยากเล่นน้ำเลยทันที
คือบอกแล้วว่าให้รอลุงก่อนอันนี้ลุงเขาบอกนะฮะ
เด็กก็พากันลงเล่นเลยห้ามก็ห้ามไม่ทันแล้ว
หันหลังแป๊บเดียวมีเด็กสองคนจมน้ำต่อหน้าเพื่อน

หนึ่งในนั้นที่จมน้ำก็คือหลานของลุงเองครับ
แล้วกลางเดินทางแท็กซี่มันแอร์มันเสีย
ซี่มันแอร์มันเสีย ไอ้คนที่ตายก็บ่นว่าร้อนร้อนร้อน
ผมก็อย่าพูดพูดไม่ได้ผมกลัวแท็กซี่เขาจะด่าว่าเอา อ่า

ไปถึงสระเสร็จไปถึงตรงนั้นเสร็จก็จะวิ่งเข้าก่อนหมดยา
เสียตังค์เสร็จก็จะวิ่งลงสัตว์ทั้งชุดเลย
ผมก็บอกไม่ยอมบอกถอดเสื้อก่อนมาคิดตังค์ก่อนมาคิดตังค์ให้ผม
มาคิดให้กับยายคนแก่ๆที่อยู่เฝ้า คน เขาบอกคนละสี่สิบบาท บรรยากาศงานศพของทั้งสองวัดนะฮะทั้งสองร่างก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าครับ
คืนนี้สวดพระอภิษฐรรมคืนแรกครับ
งานศพของน้องอายุสิบขวบที่วัดบุญยประดิษฐ์
จะมีพิธีเผา สิบห้า มีนาคมนี้แสดงความเสียใจด้วยนะครับ